เขาคนนี้เนี่ยไปทุบสารพระภูมิ

ที่ผมทุบเนี่ยตั้งแต่เช้ายันยันเย็นเนี่ย

ประมาณสักเที่ยงคืนฝันเห็นเลย

เขายืนเข้าไปทางหน้าศาล
เขาพูดแบบนี้ครับมึงลบหลู่กู

มันไม่ได้การแล้วนะเขาจะมาเอาชีวิตมึงจริงๆนะเนี่ย มูไนท์วันอังคารสี่ทุ่มยี่สิบ